เหตุการณ์ตามไล่ล่าเสียแป้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยในพื้นที่ตอนนี้
ตำรวจหลายชุดก็กำลังปิดล้อมกดดันเส้นทางเทือกเขาบรรทัดนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมั่นใจว่า

บนเสื้อผ้าและอุปกรณ์ที่ยึดได้จากจุดปะทะบนเทือกเขาบรรทัศน์
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าในป่าตรงนี้เสียแป้งยังอยู่
ถึงได้มีการปิดล้อมทุกจุดนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปให้กำลังใจ
ชุดทำงานด้วยตนเองเพราะทราบว่ามีสภาพแวดล้อม
เป็นอุปสรรคต่อการทำงานแล้วก็ตำรวจที่บาดเจ็บ
จากการถูกตัวต่อต่อยทากดูดเลือดก็มี
ก็จะไปให้กำลังใจตรงนี้นะคะ
มีรายงานบอกว่าสิบตำรวจโทสารวุฒิโพธิยา
ตำรวจต่อชดที่ถูกต่อต่อย
ตอนนี้อาการและความดันยังคงที่ชีพจรปกติ
บวมที่แขนและขาตอนนี้อาการบวมตรงนี้
ลดลงจนเกือบเป็นปกติและพูดคุยโต้ตอบได้เป็นอย่างดี
เตรียมย้ายเข้าห้องพิเศษเพื่อรักษาตัวต่อไปค่ะ
ก็มีได้หมดครับได้หมดอะมันเป็นมันเป็นเทคนิคครับแต่เจอทุกอุปกรณ์ที่เราเจอใช้แน่นอนแล้วจะจับได้เร็วๆนี้ไหมคะ เราก็เราระดมทุกอย่างนะครับแล้วเราเราตัดเส้นทางเราระดมทุกอย่าง
น้องเขาดูอยู่เหมือนกันนะครับ แป้งยังอยู่บนเขาหรือว่าออกมาแล้ว อยู่อยู่บนเขาแน่นอนครับ อ่าเนี่ยแหละค่ะ ส่วนความคืบหน้าคดีค่ะ

ก็เข้าค้นบ้านในพื้นที่ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนที่พัทลุง
เป็นบ้านของนายสุพัฒน์อดีตสจเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ
กระบอกหนึ่งที่ยึดได้ตรงเขาบรรทัศน์
ซึ่งตรงกับเลขทะเบียนอาวุธปืนที่นายสุพัฒน์เนี่ยเคยไปขอใบอนุญาตไว้
ก็เลยนำไปสู่การค้นบ้านนายสุพัฒน์เนี่ยค่ะ
ตำรวจขอหมายสารเข้าค้นบ้านพัก

เลขทะเบียนตรงกับอาวุธปืน เอ็ม สิบหก
ที่ตำรวจตรวจพบตอนที่ไล่ล่าเสียแป้ง

แล้วก็เชิญตัวนายสุพัฒน์ไปที่สพเขาชัยสนสืบสวนสอบสวน

นายสุพัฒน์เองเป็นผู้ใหญ่ที่เสียแป้งนับถือ
ก่อนที่เสียแป้งจะหนีออกจากโรงพยาบาลนายสุทัศน์ก็ไปเยี่ยมนะคะ
ซึ่งนายสุพัฒน์เนี่ยอ้างว่าไปเยี่ยมเสียแป้งที่โรงพยาบาลเนี่ยจริง
แต่ตอนที่ไปเนี่ยไปเพื่อแจ้งข่าวการเสียชีวิตพ่อของเสียแป้งเท่านั้น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแผนหลบหนีค่ะ
คุณผู้ชมครับ คือเวลาที่มีคำถามนะครับ
บอกว่าเฮ้ย หกเจ็ดวันเข้าไปแล้วนะ รู้ว่าอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย ค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่านอกจากในตัวของพื้นที่ที่มันใหญ่แล้วเนี่ย
ปัญหาอุปสรรคหลักก็คือฝนที่ตกอย่างหนัก

ใช่พอฝนตกหนัก ปุ๊บก็เรื่องของน้ำป่าอีก ค่ะ ค่ะ
ทากนะฮะแล้วก็ไข้ป่าด้วยนะฮะ

อากาศฝนเนี่ยเริ่มตกหนักสัตว์ป่า
ที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ
แม้แต่ทางตัวของเสียแป้งเนี่ยนะครับ
อาหารก็ไม่มีนะครับขาดทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้า

รวมทั้งยังมีทากครับจำนวนมากในพื้นที่ป่าดิบชื้น
ของเทือกเขาบรรทัศน์นะครับสภาพแวดล้อมของพื้นที่ภาคใต้ครับ
นะฮะโอ้โหพื้นที่ฝนตกหนักนะครับบนเทือกเขาบรรทัศน์
เสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากครับในหลายจุดเป็นอุปสรรคโดยตรง ต่อทาง
ตำรวจนะฮะต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังกัน
เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญในการเดินป่าเนี่ย

ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้ครับตำรวจชุดแดนไทยห้าสิบ
ที่ขึ้นเขาไปยังป่าลึกนะฮะแล้วก็ไปถึงจุดที่
ตำรวจยิงปะทะกับเสียแป้งนะครับได้มีการสับเปลี่ยนกำลังกันนะครับ
เนื่องจากว่าอยู่ป่ามาแล้วสามวันเดินทางลงมาที่อ่างเก็บน้ำ
เขาหัวช้างครับ จำนวนสิบสองนาย ตำรวจนั้นมีการเอาสุนัขนะฮะ ค่ะ อืม
คือหมาที่ชื่อว่าเจ้าหมีเนี่ยนะครับ เราเห็นแวบๆนะคุณผู้ชม
ใช่หมาที่ชื่อเจ้าหมีคือหมาที่อยู่กับเสียแป้งครับ
ในวันที่มีการยิงประทะ เนี่ยใช่ไหมพากลับลงมาด้วยครับเป็นหมาสีน้ำตาล
แล้วก็ ตรงนู้นใช่ไหม ใช่แล้วสังเกตการเดินขาหลังพิการด้วยครับพี่เต็นคุณผู้ชม นี่มาแล้วนี่ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่เสียแป้งหนีไปครับตำรวจก็เลยอะไม่เป็นไร เอาไอ้เจ้าหมีเนี่ยนะฮะ เนี่ยอืม อืม
หมาตัวนี้เอามาดูแลแทน นะครับ เนี่ย ก็ ไม่ได้รู้เรื่องกับเขาจริงๆนะใช่ไหม ค่ะ โอ้โฮ อืมค่ะ
มันก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้ตำรวจก็ดูแลอยู่พากลับลงมา ครับครับ
ทีนี้การขึ้นไปติดตามตัวไล่ล่าตัวเสียแป้งอย่างที่บอกแหละในพื้นที่มันเป็นป่านะคะป่าทึบด้วย
การเดินทางอะไรก็ยากลำบากคือตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยนะคะ เข้าไปในขึ้นเขาลุยโคลน
ผ่านป่าผ่านโขดหินมอเตอร์ไซค์เนี่ยพังไปกว่าห้าสิบคันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตำรวจได้ผู้ช่วยเป็นคนในพื้นที่นะคะคุณกาย
เป็นเจ้าถิ่นก็เป็นผู้หญิงนะคะชื่อว่าคุณขวัญหรือแถวนั้นเขาเรียกกันว่าเจ๊ขวัญ
อายุสามสิบปีค่ะแล้วก็มีน้องเรย์อีกคนนึงเป็นเพื่อนคู่หู
อยู่ที่บ้านตระอำเภอปะเหลียนอยู่ที่จังหวัดตรังมาหลายปี
เจ๊ขวัญกับน้องเรย์เนี่ยก็ใช้ความชำนาญในพื้นที่
หารายได้ซะเลยเพราะว่าตำรวจให้ช่วยนำทางหน่อยนะคะ
ในภารกิจไล่ล่าเสียแป้งนี่แหละนะคะอย่างที่บอกแหละตำรวจไปเองเนี่ย
บางทีไม่รู้พื้นที่จังหวงจังหวะในการขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ค่ะ
ไปเจอหินเจอโครนเจออะไรพังไปห้าสิบกว่าคันก็ต้องไปซ่อมนะคะ
อยู่บนเขาเอาช่างขึ้นมาซ่อมก็เจ้าถิ่นก็ชำนาญเส้นทาง
ตอนนี้ก็อาศัยช่วยเปลี่ยนอาชีพนะมาช่วยตำรวจแทน
คือปกติเนี่ยเจ๊ขวัญเนี่ยจะเป็นคนกรีดยางนะคะ
แล้วรับจ้างขนของพวกสินค้าเกษตรต่างๆพวกยางพาราพวกสตอลงมาในพื้นที่ข้างล่าง
ตอนนี้ก็หันมารับจ้างขี่รถนำทางแล้วก็รับส่งตำรวจรับส่งนักข่าวไปส่งตามพิกัดต่างๆ
เนี่ย คือถ้าไม่ชำนาญจะไปยังไงอะคุณกาย โอ้โห เนี่ยเข้าใจได้เลยนะคะ ใช่โอ้โห ครับ
นักข่าวก็ไปยากตำรวจก็ไปยากถึงขั้นที่มีการบอกว่าพื้นที่แบบนี้
เสียแป้งเองก็อยู่ได้ไม่นานหรอกนะคะเพราะว่าการรับส่งเสบียงอะไร
คือถ้า คนไม่ใช่พื้นที่เนี่ยไปไปยากจริง ใช่ไหมแล้วการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่
ด้วยบอกว่าตอนที่มีการยิงประทะนั้นเสียแป้งอาจจะบาดเจ็บเข้าไปอีกนะ
อาหารก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มีบาดเจ็บอีกแล้วอยู่ในสภาพพื้นที่แบบนี้
คิดว่าคงอีกไม่นานหรอก ก็คือว่าตอนนี้ก็ถูกกดดันทุกอย่างแหละนะคะ อืม
แต่อย่างที่บอกวันนี้ถ้าดูเจ๊ขวัญที่ช่วยตำรวจนำทางในตอนนี้
เจ๊ขวัญก็รายได้งาม เพราะว่าตามรายงานข่าวบอกว่าครับครับ

อาหารของเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่านะก็ต้องกินไข่ต้มกินเลย
คืออาหารเป็นอาหารเข้าป่า นะคะ ครับ
ก็เมื่อกี้เราได้เห็นเจ้าหมีและนี่ก็เจ๊ขวัญนะคะ
ก็สองตัวละครที่ก็ต้องบอกว่าอาเจ๊ขวัญก็มีรายได้
ส่วนเจ้าหมีก็ไม่ต้องอยู่ป่าแล้วมาอยู่กับตำรวจตอนนี้
ไม่ต้องอยู่กับเสียแป้งนะนะที่พาเข้าไปด้วย

นะครับเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่นะฮะขอให้จับได้โดยเร็ว